ถามคุณทัศนัยถามคุณผู้ชมชอบทานหมูกระทะไหมคะ?

เวลาที่คุณทานนี่คุณทานยังไงเป็นเตาถ่านหรือว่าเตาที่เป็นกระป๋อง
มีทั้งสองอย่างบางร้านก็ยังคงใช้เตาถ่าน

ใช่ แต่ว่าวันนี้จะมาเตือนภัยกันค่ะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นร้านหมูกระทะตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทา
คือเขาใช้เป็นกระป๋องแก๊สคุณผู้ชม
แล้วทีนี้มันเกิดเหตุเป็นเหตุระเบิดเกิดขึ้น

ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาแชร์ภาพกันแบบนี้เลยค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เตาแก๊สร้านหมูกระทะเนี่ยระเบิดใส่ลูกค้า

ภาพคนเจ็บเนี่ยเห็นไหมเหมือนกับกำลังจะราดน้ำ

เพราะว่าคนเจ็บถูกน้ำร้อนลวกตามร่างกาย
และเตาดูสิมันก็เสียหายค่ะ

คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
อันนี้เป็นคลิปหลังจากที่เกิดเหตุเห็นไหมคะ
คือตรงรอบเตาปิ้งเนอะมันจะมีไอ้ร่องที่เอาไว้ใส่น้ำ
ต้มน้ำมันจะมีซุปอยู่มันก็ร้อนหน่อย
นี่แหละก็เลยโดนลวกใส่ไง
ที่เขาโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าหมูกระทะแก๊สกระป๋อง
ใครชอบทานเพื่อนระวังด้วยนะระเบิดสนั่นตกใจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดนัด เรียบด่วนรามอินทรา
ช่วงค่ำของเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนก็คือค่ำเมื่อวานนะ
จากการสอบถามเพิ่มเติมคนโพสต์เนี่ย

อยู่ห่างจากร้านหมูกระทะไม่กี่เมตรนะ
เสียงมันบึ้มดังมันมาเหมือนกับยางรถยนต์แตกอะคุณ
พอเข้าไปในร้านเนี่ยคนมุงดูกันเพียบเลยค่ะ
แล้วก็เห็นผู้บาดเจ็บอันนี้ป่อเต็กตึงเข้ามาแล้วนะคะ
แล้วป่อเต็กตึงก็มาช่วยเหลือคนเจ็บ

จากการสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าโต๊ะที่เกิดเหตุมากันสี่คน

ก็เลยทำให้น้ำซุปที่มันเดือดมันร้อนอยู่มันกระเด็นมาใส่

คือแผลเธอเหมือนโดนน้ำร้อนลวกอะค่ะก็เป็นแผลผู้พอง
น้ำร้อนลวกตามร่างกายตามใบหน้าแล้วโดนที่ตาด้วยนะ
แต่ว่ารายละเอียดที่แน่ชัดจะต้องรอให้ตำรวจสอบสวน
หาสาเหตุต่อไปด้วย
คือจะบอกว่าไม่ให้ใช้เลยไอ้แก๊สกระป๋องเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้
จริงแต่ละอย่างมันก็มีข้อดีของมัน
ถ้าอย่างแก๊สกระป๋องคือมันเร็ว มันง่ายด้วย

ถ้าเกิดว่าเป็นเตาถ่านมันอาจจะเมื่อยมือต้องมานั่ง
ต้องไปรออะไรอะทำให้มันติด
ให้มันร้อน เออให้มันร้อนก่อนนะครับก็ลองดู
เสน่ห์ก็คนละแบบคุณบอกว่าถ้าเกิดเป็นเตาถ่านจะยังไง
ชอบมันจะมีกลิ่นหอมของความเป็นเตาถ่านอยู่นะฮะ
แต่มันก็จะใช้เวลาในการแบบต้องรอต้องเติมถ่าน
พอไม่ว่าก็ต้องเติมเข้าไปหน่อยอย่างนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องร้านหมูกระทะ
เตาแก๊สใช้แบบเป็นกระป๋องแก๊สหรือเป็นเตาถ่าน
ส่งมาบอกกันทางไลน์หน้าจอได้นะคะ